สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่สด โอเค ใหม่ ให้เยอะ
ทำไมผมดำปิ๊ดเลยอะ ไปทำอะไรมาเอาจริงดิ
อย่างแรกต้องขอบคุณก่อนว่าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของมูไนท์ ใช่
ให้เราออกข้างนอกอีกแล้ว ถ้าชวนพี่ม้าไปได้พี่จะไปด้วย เท่านั้น เท่านั้นถ้าพี่ม้าไม่ไป อ๋อเหรอฮะ เพราะว่าตัวเองไปเกาหลี
ตัวเองก็เลยเอ๊ะรู้ว่าถามแองจี้มีใครไปเอ่อ
ถ่ายมูไนท์ชุดใหญ่เลยดาราเต็มเลย
โอ้โห เยอะ จะเป็นเทปมูไนท์ที่
รวมดาราเยอะที่สุดในประเทศไทย งานพิธีที่ หลายคนอาจจะไม่ทราบ

ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าดาราเขามูกันยังไง
ว่ามูเตรูของดารามันเกิดขึ้นยังไงติดตามมูไนท์คืนนี้ก็มีมูไนท์นะฮะ
คืนนี้ก็มีมูไนท์คืนนี้มีแน่นอน confirm ว่าคืนนี้มีแน่นอน
สี่ทุ่มเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นี่รีบรีบโปรโมทก่อนเดี๋ยวไม่ทันตอนท้ายฉันรู้
เอามาดูฝนฟ้ากันค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะก็คือว่าตอนนี้นะคะเรามีพายุเข้า
แต่ว่าตอนนี้ซาลงแล้วคืออย่างนี้ข่าวนี้มาจากกระทรวงเกษตรและ
หกรณ์ ทำไมรอบนี้มาจากกระทรวงเกษตรไม่จะมาจากกรมอุตุแล้วเหรอ
จะมีปัญหาคนนี้มาก่อนเลยค่ะท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะท่านบอกว่าเปิดเผยหลังจากการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำว่า
ในที่ประชุมนะคะซึ่งมีกรมอุตุด้วยมีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร
ซึ่งบอกว่าสภาพอากาศของวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เนี่ยนะคะจะมีฝนจำนวนมากที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมาก
ซึ่งจะส่งผลกระทบจากการบริหารจัดการน้ำค่ะโดยเฉพาะภาคเกษตรก็นี่ไงมันเป็นช่วงที่ข้าวตั้งท้องอะ
จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแพร่พิษณุโลกเพชรบูรณ์และตาก
นี่ก็เป็น จังหวัด เป็นจังหวัด ที่มีแนวโน้มว่าจะมีน้ำท่วมนะคะแล้วก็กาญจนบุรีด้วย ภาคเหนือล้วน ๆฮะ
ส่วนกรุงเทพนั้นจะมีเพียงการรอระบายน้ำฝนเท่านั้นอันนี้คนกรุงเทพก็ทุกข์มากแล้วนะคะบ่นกันน่าดู
ประกอบกับมรสุมที่อยู่ทางทะเลอันดามันนั้นก็อ่อนลงอีก
ลักษณะเช่นนี้ทางเราก็จะมีฝนลดลงแล้วก็คลื่นก็จะสูงหนึ่งถึงสองเมตร
แต่หลังจากนั้นมีแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ค่ะร่องมรสุมนั้นจะกลับมา
จะมีมาทางตะวันตกเฉียงใต้ก็ทางอันดามันนะคะ
แล้วก็อ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังแรง
ซึ่งอันนี้แหละภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ก็อีสานใต้เนอะแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
และกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น
จะมีฝนตกหนักและลมแรงป้ายต่างนี่ต้องดูแลกันอย่างดีเลย
และมีลมกระโชกบางแห่งและทะเลอันดามันจะคลื่นสูงถึงสองเมตร
ติดตามกันติดตามกันก็พฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยจะฝนหนักค่ะ

พี่มดหรือพี่เมย์ครับ เออหรือพี่เหมียว หรือพี่ม้า
เขาน่าจะเป็นพี่ม้าให้พี่ม้าเปิดตัวแฟน
ทั้งหมดในพิธีกรพวกนี้มีฉันคนเดียวที่ไม่มีแฟน
หนูก็ยังไม่มีพี่ ไม่มี รับรอง ไม่มี
กลับเกาหลีหน้าใสมา รู้ด้วย เห็นไหมเขาพูดถึงพี่มดแล้วแหละ
ใช่ไหมกลับมาจากเกาหลีหน้าใสมากอย่างนี้เออ

นะอย่ามาทักเรื่องเกาหลีนางบ่น ตอนแรกเรานึกว่าแบบพี่
สนุกสนานมากนะ ทุกคนคิดว่าไปเที่ยวใช่ไหม ใช่หนูคุยเอางี้คุณผู้ชมมาคิดว่าพี่ไปเที่ยวกันหมดทุกคน คำตอบคือในชีวิตเนี่ย
ตลอดห้าปีที่ผ่านมา
เดียวในชีวิต ที่ตีท้ายครัวบังคับให้ไปเที่ยวน่ะที่ ที่ไหนครั้งเดียวเนี่ยนะ พี่
ครั้งเดียวในชีวิตนอกนั้นคือไปทำงาน

อีบ้า กระเป๋าหายนั่นนั่นกระเป๋าหายอุ้ยไปถึงเกิดเจอแต่เรื่องวุ่นวายไปหมดเลยเธอ แจกไปตาม ทางเลย
ช่างแต่งหน้าฉันเขานึกว่าเป็นโรฮิงญาไงเธอเขากักตัวไว้

หมายถึงว่าที่ที่ตมของที่เกาหลี
ตอนนี้คนไทยที่ไปเกาหลีเชื่อไหมว่ามีเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาส่งตัวกลับทันทีภายในสิบชั่วโมงนะ
เข้าใจ ที่มีข่าวว่าไป โดน ที่ตม เลยอะนะพี่ ถ้าไม่เจอกับ ทีม ตัวเองนะจะไม่รู้เลย

พี่เมียวเยอะเยอะจริงค่ะด้วยเหตุเพราะว่าอย่างญาติหนูไปเที่ยวกับทัวร์ที่เกาหลี
เสร็จปั๊บวันแรกก็ยังอยู่สักพักสองสามวันเริ่มมีคนในกรุ๊ปทัวร์หายไปทีละคนสองคน

ความกรุณาอย่าหนีเพราะว่ามันส่งผลในภาพ

เอามาข่าวนี้เลยนะคะ
ฆ่าสาววุฒิศักดิ์ก็เรียกว่าแทงยับ ยี่สิบ แผลคาห้องเลย

พนักงานคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานของวุฒิศักดิ์คลินิกนั่นเองค่ะ
เป็นสาวอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นก็คือนางสาวประพาพรวรวงนะคะ
ก็น้องเมย์พนักงานสถานเสริมความงามของวุฒิศักดิ์คลินิกสาขา
ก็ถูกคนร้ายแทงตามร่างกายกว่า ยี่สิบ แผล
เสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะที่คอนโดบางใหญ่เจริญนำโชคค่ะ
โดยท่อนบนก็สวมเครื่องแบบพนักงาน
ส่วนท่อนล่างสวมเพียงกางเกงในตัวเดียวเท่านั้น
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ค่ะยี่สิบหกกันยา

เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ก็ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ท่านพลเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน
ก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายเลยทีเดียวค่ะ
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหา
ฆ่านางสาวประพาพรวรวงศ์
โดยที่ได้เบาะแสแล้วก็สามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้แล้ว
ก็คือนายธีรพงศ์หรือว่านุ่มอดีศรอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
โดยจับกลุ่มได้ที่คอนโดฝั่งตรงข้ามกับห้องพักของผู้ตาย
แล้วก็แจ้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมด้วยของกลางก็คืออาวุธมีดจำนวนหนึ่งเล่ม
โทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่องซึ่งเป็นของผู้ตายนั่นแหละ
เสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นผ้าร่มสีน้ำเงิน
โดยนายธิรพงศ์หรือว่านุ่มอดีศรผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุดังกล่าวจริง
โดยก่อนเกิดเหตุได้งัดห้องนางสาวประพาพรหรือว่าน้องเมย์เข้าไปแล้วหนึ่งรอบแต่เขายังไม่กลับมา
พอเห็นว่าน้องเมย์กลับมาถึงแล้วก็มาที่ห้องอีกครั้งหนึ่ง
สาเหตุเกิดจากแอบชอบตามผู้ตายมานาน
เมื่อมีโอกาสจึงแอบเข้าไปในห้องผู้ตายแต่ว่าผู้ตายเนี่ยรู้ตัวแล้วเกิดการต่อสู้
ผู้ต้องหาเองก็เลยใช้อาวุธมีดแทงผู้ตายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนั่นเอง
แล้วก็เอาทรัพย์สินของผู้ตายหลบหนีไป
ทั้งนี้จากการสอบประวัติของนายหนุ่มเนี่ยนะคะก็มีพฤติกรรมดังกล่าวแบบนี้เนี่ยมาแล้วในพื้นที่สภ.นนทบุรี
เคยมีประวัติเคยมีมาแล้วอีกว่าทำแบบนี้
เราสังเกตไหมเราทำข่าวใส่ไข่กันมาตั้งหลายปีเนี่ย
จะมี ซ้ำแล้ว ซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนี้ เนาะคดี เดิมๆ อืมใช่ประวัติ
แปลกจะต้องแบบว่า แต่ดูดูสถานที่ก็ดูสวยสวยดีดูใหม่ดูน่าจะปลอดภัยนะ
แสดงว่าคนเข้าออกไม่มีการเช็ค
ไม่มีการเช็คพอสมควร แต่เห็นไหม ว่าวงจรปิดเนี่ยช่วยได้ เออ
สรุปแล้วก็เสียชีวิต อายุ สิบเก้า เอง เสีย ชีวิต อายุ สิบเก้า เอง พ่อกับแม่ก็นำศพกลับไป
คุณแม่ก็แบบเผยทั้งน้ำตานะคะบอกว่าน้องเมย์เป็นคนดีแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
นำศพกลับไปที่จังหวัดอุดรอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
นั่นคุณคิดว่าเป็นข่าวที่โหดแล้วใช่ไหมฮะแต่พระเจ้าทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวอยู่เหมือนกัน
คือขอใช้คำว่าอย่างนี้เลยว่าสุดชั่ว คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลาจะเออ นะฮะ
จริงแล้วเวลาจะเป็นพระเนี่ย เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าพระจะโดนโดนฆาตกรรมด้วยเหมือนกัน
ก็หลายคดีเหมือนกันแต่ฆาตกรรมครั้งนี้ใช้ผ้าอนามัยนะฮะหุ้มค้อน หุ้มไว้ที่ค้อนอะ
แล้วก็เพื่ออะไรรู้ไหมเขาให้คำตอบว่าเพื่อข่มอาคมก่อนทุบฆ่าหลวงปู่
มันคิดอย่างนี้เลยเหรอ รวบแล้วห้านะฮะซิลอดีตพระลูกวัดเนี่ย
หลวงปู่บู่บู่ใช่ไหมฮะบู่เนี่ยนะฮะเล่นศัยศาสตร์นำผ้าอนามัยหุ้มคอเนี่ย
ก่อนลงมือทุบฆ่า ข่มอาคมเขาใช้ว่าข่มอาคมเนี่ย
คนที่มรณภาพพระองค์ที่มรณภาพเนี่ยเก้าสิบแล้วนะฮะ
วัยเก้าสิบเป็นเกจิดังเลยล่ะของจังหวัดสกลนคร
มรณคากุฏิขอบอกเลยว่าอย่างเจ็บปวดตำรวจมั่นใจว่าเป็นปมชิงทรัพย์
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยยังปฏิเสธทุกข้อเก่าหา จับได้แล้ว
ผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานสำหรับความคืบหน้าคดีนี้
หลายคนก็ติดตามคดีนี้กันพอสมควรเพราะว่าหนึ่งเป็นคดีที่แบบว่าพระเป็นคนก่อเหตุ

คดีฆาตกรรมสังหารโหดพระอาจารย์บูมกิตติยาโนเจ้าอาวาสวัดมังสุมังคาราราม

เกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดสกลนครเลยล่ะอยู่ที่วัดสุมังคารารามเนี่ยนะ
ซึ่งถูกคนร้ายลอบเข้าใช้ค้อนทุบที่ศีรษะ
มรณภาพนะฮะคากุฏิภายในวัดกลายเป็นคดีที่สั่นสะเทือนมากที่สุด
ณวันนี้ของจังหวัดสกลนคร
เหตุเกิดเมื่อเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับ
ล่าสุดตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยที่สกลนครเนี่ย
แล้วก็เจ้าของพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยห้าคนมามามาสอบปากคำ
เบื้องต้นเนี่ยโดยเฉพาะนายต้อมขอใช้ข้อนามสมมุติ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเป็นอดีตพระลูกวัดที่ลาศิกขาบทมาแล้ว

เคยเป็นพระแล้วก็ลาศิกขาบทมาแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวเข้ามาสอบปากคำ
ซึ่งนายต้อมเนี่ยได้ลาศิกขาบทมาแล้วจริงแล้วเนี่ยบางคนบอกไม่ใช่เป็นพระหรือเปล่า
เป็นพระที่ศึกมาแล้วประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา

เนื่องจากเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
จนถูกคุมประพฤติในคดียาเสพติด
แล้วก็ในที่สุดเดินทางกลับมาในพื้นที่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเองพี่
ก่อนที่จะไปเกิดเหตุฆาตกรรมหลวงปู่บุง

ตอนนี้เบื้องต้นยังให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
โดยจนถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงมุ่งประเด็นการสืบสวนไปว่า
การลงมือฆ่าเนี่ยเพื่อต้องการชิงทรัพย์
เนื่องจากเงินสดที่หลวงปู่มักจะเก็บไว้ที่กระเป๋าคาดเอว

แล้วก็ย่ามส่วนตัวของพระที่ได้รับการยืนยันจากคนในวัดว่า
หลังเกิดเหตุหนึ่งกระเป๋าที่คาดเอวหลวงปู่

ส่วนพระเครื่องที่คล้องอยู่คอหลวงปู่เนี่ย

โดยขณะนี้กรรมการวัดได้เก็บรักษาเอาไว้นะฮะ

ทำไมที่ปลายค้อนนะฮะ
ที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายเนี่ย

มีการนำวัสดุสีขาว
คล้ายกับผ้าอนามัยผู้หญิง

ก่อนลงมือทุบศีรษะของหลวงปู่เนี่ย

เนื่องจากหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติ
และที่สำคัญเนี่ยหลวงปู่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
มีชื่อเสียงพอสมควรทางด้านคาถาอาคม
และที่สำคัญเนี่ยหลวงปู่เนี่ยมีชื่อเสียงทางด้าน

ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่นะฮะชุดสืบสวนจะมีการประชุมว่า

ตอนนี้ชาวสกลนครมีการพูดถึงแต่เรื่องข่าวนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูจากค้อน
มีการเหมือนเอาผ้าอนามัยมาผูกไว้

แสดงว่าเป็นการสะกดอาคมที่พระองค์นี้มีอยู่

กลับมาอยู่ในพื้นที่แล้วก็เกิดเหตุ

สวนกันต่อไปว่าจริงเกิดเพราะอะไรอะเนาะ
เราเจอข่าวโหดทั้งสองข่าวเลย

ดูปล่อยกุ้งปล่อยปลาแต่โดนปรับนะคะหกแสนนะคะ
เพื่อ เอ้าก็ไปปล่อยสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นไม่ได้คุณผู้ชม สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศหกแสนเจ็ดนะ
สบู่ลำไยเกิดเรื่องแล้ว

ลำไย ลำไยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ
อะไรก่อนดีฮะ ค่ะลำไยลำไย เอาเหรอเอาของเราก่อนก็ได้ของเราก่อนก็ได้ พี่เหมียวก่อนดีกว่า
ฝรั่งได้เมีย เหมาะ ทำไมต้องให้ฉันอ่านข่าวฝรั่ง
นี่แต่อันนี้ก็อันนี้ก็โหดไปนะคะ
เชียงใหม่นะคะก็มีคนไปแจ้งว่าบ้านดังกล่าวใช้เสียงผู้
รูปประดับรั้วและเสาบ้านจากการสอบถามผู้รับเหมาเขาบอกว่า
เจ้าของเป็นฝรั่งแล้วมีเมียเป็นคนไทย

เขาก็บอกว่าภรรยาคนไทยชื่อนางสาวนวลจันทร์เนี่ย

ปรากฏว่าวางอยู่อีกเป็นร้อยองค์เลย
พระพุทธรูปคือเตรียมจะประดับประดานนี่แหละ

คนที่พบเห็นโดยเบื้องต้นฝ่ายปกครองให้เวลาสองอาทิตย์

นี่ภรรยาของเขาคือนางนางนวลจันทร์

ภรรยาคนไทยก็ให้ช่างทยอยลื้อถอนเสียนออกบ้างแล้ว

ตนอาศัยกับสามีชื่อพอลบลัม

แต่เบื้องต้นเนี่ยปรึกษาสามีแล้ว

เพราะตัวเองก็ขอวัฒนะชาวพุทธทำแบบนี้ไม่เหมาะสม
อย่างไรก็ตามต้องขอโทษสื่อด้วยที่เราทำลงไปนะไม่ได้ปรึกษาใคร
แล้วก็เพิ่งมาอยู่ใหม่พยายามจะลื้อลงมาให้เร็วที่สุด
วางไว้เต็มเลยเห็นไหม แล้วก็มีคนเอารูปเขาไปลงก่อน
ที่จะเป็นข่าวนี้ด้วยนะหมายถึงว่าตอนแรกมันลงในโซเชียลก่อนด้วย
เขาบอกเขาไม่โกรธหรอกแล้วขอให้ประชาชนเห็นใจนะฮะ

คือตอนนี้นะฮะตอนนี้สิบเอกไพรินผู้ใหญ่บ้านบ้านแพะขวางที่นี่เนี่ยเขาบอกว่า
เรื่องนี้จะจัดการตามสมควรที่สังคมต้องการเพราะมีแรงต้านสูงเรื่องศาสนาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วภรรยาเขาตอบว่าขอบคุณนะคะก็เริ่มทราบจากชาวบ้านข้างเคียงแล้วก็เริ่มรื้อถอนแล้ว
นามของเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ผู้ปกครองเขาบอกว่า
ถ้าเข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเข้าใจกันเป็นเรื่องที่ดีเพราะศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ

กี้ถ้าสมมุติเราเห็นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระเห็นไหมฮะเสียงอย่างอื่นก็เยอะพอสมควร
ค่ะ มีเป็นองค์เลย เขาชอบงานศิลปะ แต่เขาก็ไม่ แค่ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันควรจะไปทำอะไรได้บ้างอะเนาะ
คือบางทีถ้า จริงก็ไม่เชื่อเมียไงเมียบอกแล้วไม่เชื่อ
ภรรยาพยายามบอกไปแล้วแต่เขาไม่เชื่ออย่างที่บอกว่าต่างชาติยังเคยไปเจอ
พี่ก็โดนแต่ว่าแต่ว่าเชื่อที่บ้านที่เยอรมันนางขนไปเต็มเลย
คือเขาไม่ได้วางที่ต่ำแต่เขาวางแบบว่าตรงข้างบนดายตรงแบบว่าเหนือคือมันเป็นของสูงนะ

คนไทยจะได้รับการสั่งสอนไม่ไม่ไม่ เอเชียเนี่ย
ทางด้านอาเซียนของเราจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ จะไม่ทำ

เขาเห็นเป็นศิลปะเขาไม่ได้เห็นว่าเป็นของบูชา
เราถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็ คุยกันคุยกันว่ามันไม่เหมาะ พี่เอาเอารูปพอ ต่างกรรมต่างวาระ ชัดเจน
เอารูปพระพุทธรูปไปพิมพ์บนลายกางเกง
เราไม่สบายใจเลยเป็นระดับแบบว่าไฮเอ็นเลยนะ

เหมือนกับคอลเลคชั่นใหม่เนี่ยของของของพวกไฮแฟชั่น
เอาเป็นพระพิคเนตไปทำอย่างนี้
เราก็เราก็ไม่ใส่ซึ่งเราก็ไม่ได้นับถือศาสนาฮินดู

อย่างที่หนูได้บอกไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้วนะคะบอกว่า

ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปปล่อยสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
เรื่องนี้อยู่ที่อังกฤษเลยทีเดียวค่ะ
หนุ่มสาวคู่นึงก็ซื้อกุ้งล็อบสเตอร์

ปูอเมริกันเลยค่ะพี่มูลค่ากว่าสองแสน

คิด เออสุดท้ายก็โดนจับได้สิคะ

หลี่จือสยงนะคะ

ถูกสารอังกฤษนั้นสั่งปรับให้จ่ายเงินชดเชย
รวมกันเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์
หรือว่าราว หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่นั้นปล่อยกุ้งล็อบสเตอร์
และปูเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน
ลงไปในทะเลไบรตัน
เพื่อเป็นการถ่ายชีวิตต่อชะตาตามความเชื่อของศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ

ไม่ใช่เฉพาะคนไทยใช่ไหม

แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
โดยสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
ก็คือหนึ่งในกลุ่มชาวพุทธจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน
ที่ร่วมเฉลิมฉลองการมาเยือนประเทศอังกฤษของพระธรรมาจารย์ไหเทาจากไต้หวัน
พวกเขาก็ถือโอกาสนี้ทำบุญกันครั้งใหญ่เลย

ถ้าราคารวมกันแล้วก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ

นี่คือเป็นเงินไทยจากตลาดไบรตันที่ท่าเรือชอแฮมนะคะ

นั่งเรือสามลำออกไปกลางทะเลด้วย

การปล่อยกุ้งครั้งใหญ่จบผ่านพ้นไป

นักกฎหมายจากองค์การบริหารจัดการทางทะเล

พบว่ามีกุ้งแล้วก็ปูสายพันธุ์ต่างถิ่น
ปะปนอยู่ในสัตว์ทะเลที่พวกเขาจับขึ้นมาได้

เรื่องนี้มันก็เลยได้สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายค่ะ
เนื่องจากว่าปูกับกุ้งเหล่านี้ไม่ใช่สายพันธุ์ท้องถิ่น
มันก็ส่งผลร้ายต่อระบบนิเวศในท้องทะเลของเขานั่นเอง

ไม่บางทีมันอาจจะไปผสมผิดไงพี่ข้ามพันธุ์อะไรอย่างนี้
มันเลยกลายเป็นว่าอ้าวแทนที่จะมีปูสายพันธุ์ท้องถิ่น

มาเองไม่ได้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ เอาง่าย

เหลือแต่ปลาปลาช่อนกับปลาดุก

น้ำด้วย ทุกวันนี้เขาปล่อยกันทีแบบว่า
ทั้งตลาดทั้งตานตัวเราเองยังปล่อยทีละร้อยกว่าโล
อันนี้ปัญหาของมันกลายเป็นว่าพวก

ปั่นป่วนเขาต้องไปตามจับนะพี่
ให้ชาวประมงออกไปลากอวนตามจับ
ออกมาหมดงบประมาณไปอีกประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาทอะพี่
เลยราคาแสนกว่าบาทของค่ากุ้งค่า
โดนจับสิคะเนี่ยนะเขาก็เลยมีแบบว่าถูกปรับเป็นเงิน
ห้าร้อยปอนด์หรือว่าราวสองหมื่นสองพันบาท
แต่ละคนเขาถูกปรับไม่เท่า กันถูก อ๋อคนละคนละ
อืมนั่นแหละถูกแม่ ไอ้ของเราที่มัน
ชอบเอาปลาแปลกมาเลี้ยงแล้วทิ้งอันนั้นน่ากลัวมากนะ
ปลาซักเกอร์ปลาปิรันย่า ตอนนั้นไปกัดคนแถวแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหแต่กัดไงกัดนิ้วขาดไงเธอจำไม่ได้เหรอพี่รถ
นี่ตอนเลี้ยงแล้วบอกพอเบื่อแล้วไปทิ้งอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากฆ่า
ก็นี่ไงตอนซื้อมาบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นสัตว์
ดงว่าประเทศไทยน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ระบบนิเวศ

ปลาซ็อกเกอร์เนี่ยแหละตัวดีที่สุด
เออหนูเคยเห็นในแม่น้ำเลยปลาซ็อกเกอร์เวลา

ถึงเวลามันโตปุ๊บมันใหญ่นี่ เอาไปปล่อย ปล่อยปุ๊บแล้วมันออกลูกมาที น่าเกลียด กินลูก
แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปจับปลาซ็อกเกอร์เนี่ยส่งขายไต้หวันเนี่ยรวย
เพราะเขาเอาไปทำยา แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติไปปล่อยตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย อ๋อ
เวลาที่ฤดูวางไข่ปลาซ็อกเกอร์ดูดไข่หมดเกลี้ยง

ท่านผู้ชมเวลาเป็นวันนั้งบางอย่างไม่ได้อย่างปลาหลายไปปล่๋อน้ำลึกตายนะ
ปลาบางอย่างมาอยู่ในแหล่งน้ำบางอย่างไม่ได้

ฉันยังได้สมุดอยู่นะ สะสมอยู่ในมือถือเลย นี่ ถูกต้อง
ชุดรักเมืองไทยใช้แทนเงินสดทำบุญแลกของพรีเมียม
หลายคนแลกของมาใช้กันไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มีของพรีเมียมรอบใหม่มาให้สะสมน่ารักกว่าเดิมอีกนะคะ
ของพรีเมียมรอบใหม่นี้มีให้สะสมกันสี่อย่าง
อย่างแรกก็เป็นกระติกน้ำเย็นชื่นใจความจุสามลิตร
ชามคู่อิ่มสะดวกเนื้อชาเป็นเซรามิกนะนี่เนื้อชามเป็นเซรามิกค่ะ
ยังไม่จบนะฮะอย่างที่สามนี้เป็นกระเป๋าเดินทางพับได้
พับง่ายพกพาสะดวกขนาดใหญ่ใช้ไปเที่ยวหรือไปยิมก็ได้นะฮะ
อย่างที่สี่นี่เป็นชั้นลิ้นชักน่ารักน่าใช้หนึ่งชุดหนึ่งชุดมีสี่ชั้นวางได้ตามสไตล์
แต่ละลิ้นชักนี่มีตัวล็อกด้วยนะคุณ ทำให้ไม่หลุดไม่หลุดออกจากกันอะ
วิธีสะสมสแตมรักเมืองไทยก็เมื่อซื้อสินค้าครบทุกนะห้าสิบบาท
รับสแตมหนึ่งบาทหนึ่งดวงค่ะหรือว่าจะสะสมแบบใหม่
ถูกต้องง่ายมากด้วยการดาวน์โหลดเซเว่นแอปนะคะสะสมกันง่าย
แถมยังโอนให้กันได้ด้วยได้สแตมมากกว่านะคะ
ก็แจกสแตมป์นะคะระยะเวลาแจกสแตมป์ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
แล้วก็ใช้สแตมแทนเงินสดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบห้า ธันวาคม หกสิบ นี้ค่ะ
ไม่อยากให้เขาไม่พร้อมที่จะเจอลูกเขาในสภาพแบบนี้
เรามีพลอยกับปีเตอร์ปีเตอร์บอกว่าพลอยดิสเครดิต
ปีเตอร์คอร์ปอะ ช่วงหน้าค่ะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่เอ้าไม่เอาแพทย์นับประพาแล้วเหรอ

ก็คือสุดท้ายเขาไม่ได้พาไปเจอนั่นแหละ สักนิดไหมน้อง
ไม่ก็คือจริงคุณแพทย์ก็เลยบอกว่าตัวพี่เบ้นเองเขายืนยันว่าจะไม่เจอลูกในช่วงนี้นะคะ
แล้วก็เข้าใจเขารู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะเจอลูกแล้วเขาแบบเจอแล้วเขาไม่ได้อุ้ม
ไม่ได้อยู่ใกล้มันยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเค
ก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันนั้นแหละ
จะช้าหรือจะเร็วยังไงคุณก็ต้องได้ออกมาเลี้ยงลูกอยู่แล้ว
ไม่ได้เอาคลิปให้เขาดูทำไมไม่ได้ก็เพราะว่ามันเอาโทรศัพท์เข้าไปไม่ได้นั่นเอง
เอาเข้าไปไม่ได้ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้ให้ดู
เหมือนเบ้นจริงอะเนาะ ก็หล่อเหมือนเบ้นผสมแพทย์นั่นแหละ
งานแต่งนี้เกิดมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะหลายคนเนี่ยไปตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมเค้กซึ่งเป็นรูปอวัยวะเพศ

นี่เลิศเลิศ
ล่าสุดเจอมากกี้นางก็เลยมาพูดว่างานปาร์ตี้สละโสดที่ผ่านมาก็สนุกดี
เหมือนตอนสมัยเด็กๆเน้นถ่ายรูปทานข้าวยาโอแต่เค้กรส นะ ใช่
แล้วคราวนี้คนก็เลยถามมีดราม่าเรื่องเค้กอวัยวะเพศเนี่ยเป็นยังไง คือนางก็บอกนางไม่รู้
เพื่อนนางเอามาแกล้งจะได้มีสีสันตลกมากกว่าเพราะเราไม่ได้คิดจะมีอะไรอยู่แล้วก็มีคนเอามาแกล้ง
เราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีนี่ใช่ไหม
บางทีก็เป็นอะไรที่ตลกโปรกฮาในหมู่เพื่อน
ป๊อกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเป็นเหมือนทางประเพณีฝรั่งอยู่แล้ว
ป๊อกไปเหรอปาร์ตี้สละโสดเจ้าเบาไปไม่ได้สิ พี่ป๊อกอาจจะเห็น

กี้ก็ลูกครึ่งก็เอาจริงก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรอยู่แล้ว

มีแสดงความยินดีกับเราที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทั้งคู่
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะบางทีไม่ได้ลงรูปแปลว่าไม่ได้เจอหรือว่าลงรูปแล้วเออไม่ได้แปลว่าสนิทคือทุกอย่างไม่ได้ใช้รูปที่ลงผ่านโซเชียลเนี่ยมาวัดการกระทำชีวิตประจำวันได้นางก็บอกงั้น อะแล้วไอ้แก๊งล่มล่ะ นางว่าไงเราไม่ได้ โฟกัสด้านนั้นนะอืมอืม อืม หมากเขาตอบไปแล้ว
ทุกคนโตกันแล้วนะฮะเหมือนเป็นแค่ชื่อที่เราตั้งกันในกรุ๊ปอย่างอย่างเดียวนั่นแหละแต่เราไม่ได้เรียกตัวเองว่าแก๊งล่มแก๊งล่มอะไรหรอกก็ไม่ได้เหมือนกันตอนเด็กๆเนาะ
มีชื่อเสียงมีอะไรกันเป็นชื่อกงชื่อแก๊ง ตอนนั้นเขาเล่นขุนเขาใช่ไหมหัวใจแห่งขุนเขากัน
ตอนนั้นเป็นแพ็คเป็นแพ็คใหญ่ ตอนนี้เติบโตกันหมดแล้ว

กี่ชุดกี่ชุด ว่ากันว่าน่าจะมาก สามชุด สามชุดนะฮะก็คงไม่มีเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะ
ก็มีชุดแถลงข่าวชุดรีเซปชั่นแล้วก็ชุดตัดเค้กนั่นแหละ
มีทั้งของไทยแล้วก็ของนอกผสมผสมกันไป
ในงานเลี้ยงก็มีชุดไทยในงานมั่นแค่นั้นเอง

ส่วนพลอยกับปีเตอร์เนี่ยพลอยเขาไปให้สัมภาษณ์ในงานงานหนึ่งว่า
เขาเนี่ยหมายถึงว่าปีเตอร์ไม่เคยส่งเสียเลยนะ
ซึ่งปีเตอร์ก็บอกว่าการพูดของพลอยเป็นการดิสเครดิตเขา
ทั้งที่เขาตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อลูก
ล่าสุดเจอพลอยพลอยก็เลยบอกว่าอย่าเรียกว่าเป็นการดิสเครดิตเลย
เราก็ทำเราทำอะไรก็ทำตามที่เราพูดเราทำตามที่เราตามที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
คือจริงพลอยไม่ทราบว่าเขาไปให้สัมภาษณ์เรื่องไหนมา
เราโดนสัมภาษณ์เราก็ตอบไปตามที่เขาถาม
ถ้าจะบอกว่าเป็นการดิสเครดิตก็ขอโทษด้วยละกัน
คือพี่ปีเตอร์เขาอยู่วงการนี้เป็นสิบปี
เราอยู่แป๊บเดียวก็ไม่มีใครไกด์

เวลาพลอยทำอะไรก็ทำตามสามัญสำนึกของคนที่เป็นแม่
ส่วนที่เขาหายไปจะไปทำงานหาเงินเพื่อลูกหรือเปล่าอันนี้พลอยไม่ทราบ
เขาทำอะไรก็ตามที่เห็นเพราะพลอยไม่ได้ติดต่อเขาเลย
ส่วนตัวเราก็มองว่าเขาคงขยันจริงแต่เราก็ใช้ชีวิตในส่วนของเราดีกว่า
ช่วงนี้เขาเริ่มกลับมาหาลูกคิดถึงลูกจริงจังเริ่มนัดเวลาที่มันแน่นอน
พลอยก็ไปส่งลูกให้เขาแล้วก็ไปรับกลับนะฮะรู้สึกเป็นอะไรที่ดีที่เด็กได้เจอหน้าพ่อเป็นประจำ
ใดที่เราจัดหาในสิ่งที่ลูกต้องการแล้วต้องใช้ทุกอย่างครบ
คือพ่อไม่ได้ตายจากไปไหนยังมาเจออยู่อุ้ยแรงเหมือนกันนะ เนี่ย อืม
มันยังดีกว่าบางคนที่พ่อตายไปเลยไม่ได้กลับมา
หมายถึงว่าการนี้หมายถึงดีกว่าบางคนที่พ่อเขาตายจริง

พลอย ว่าอันนี้คนเรายังแก้ตัวยังปรับตัวกันได้อยู่ก็โอเคค่ะ นางประชด อื
ว่าแค่นี้ก็แอบแรงเหมือนกัน
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวตอนสี่ทุ่มยังเหลือเวลาอยู่พอสมควร
ทุ่มเราจะกลับมาด้วยว่าที่เจ้าบ่าว

พี่รู้ไหมว่าความรักของคุณเวฟสารินเนี่ย
เจอกับภรรยาที่เป็นทายาทตึกใบหยกซึ่งณวิ

ที่สุดในประเทศไทยถ้าอีกตึกหนึ่งสร้าง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว

สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้ ทำไมคุณเวฟสาลินถึงเจอกับ
ภรรยาว่าที่ภรรยาเขารู้ไหม ภรรยา ตอนนั้นเลิกกับ เจอที่ตึกไหม
แฟนเก่า ก็เลยไปดูหมอทำบุญทั้งวันทั้งวัน
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือเปลี่ยนปุ๊บอีกวันหนึ่งเจอเวฟสาลิน
เลยแม้กระทั่งแต่งงานกันเนี่ยเขาแต่งงานกันในเดือนหน้า
เนี่ยพฤศจิกาเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยเขาจะแต่งกันเนี่ย
แต่งกันก็เพราะหมอดูเพราะว่าถ้าหมอดูไม่ให้แต่ง
ก็จะไม่ได้แต่งอีกแต่คุณเวฟสารินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคน
ที่ไม่อยากจะเชื่อรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเด็กอืม
เฮ้ยมูเตรลูแบบขั้นแบบไม่อยากจะหมอลักษณ์ที่ว่าแน่
ยังยอมแพ้เวฟสาลิน เรื่องอะไรบ้างอะ
แล้วก็ได้แต่สะกิดมดดำอันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง หมายถึงว่าคุณหมอลักษณ์สะกิดเธอ
เธอบอกของจริงนะฮะก่อนจริงแล้วเนี่ย
คุณเวฟสารินเขาบอกว่าอยู่ดีเขาก็ไม่รู้เป็นอะไร
เขาไม่เคยรู้จักมาว่าพระพิราบคืออะไรตัวเราเองเราปกติ
วงการบันเทิงก็จะมีแต่แบบว่าพ่อแก่พระพิคเนธพระพิราบ
จากไม่เคยเชื่อมาก่อนทุกวันนี้หันมาบูชา
ตึงควบคุมร่างกายไม่ได้นะส่งเสียงคำรามนานกว่าสามชั่วโมง
เชื่อว่าองค์พระพิราบมาแฝงในร่าง
ในรายการเลย หมายถึงกลางรายการเลย ซึ่งเขาบอกเขาก็อายเขาก็ไม่อยากจะออกเขาไม่ยอมออก
ริง ไม่แค่นั้นยังมีเซนต์เนี่ยสัมผัสวิญเขารู้หมดเลยว่าอะไรใครยังไง
แต่เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยว่าที่จะทำอะไรอย่างนี้คือเขารู้สึกเขาอาย

ไม่มานะฮะงานนี้เราเองแม้กระ

ยังบอกโหเด็ดจะเด็ดขนาด